ยังอยู่กันที่เรื่องของพระอันนี้เป็นเจ้าอาวาสวัดดังในจังหวัดประจวบคีริขันธ์เลยค่ะ
แกะออกมามีอะไรมีน้ำเปล่ามีขิงผงสำเร็จรูปแล้วก็มียามีสำลีแค่นั้นเอง
อยากให้สคบมาตรวจสอบหน่อยซิว่าราคามันสมเหตุสมผลกับของที่มันอยู่ข้างในสังฆทานหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงของเจ้าอาวาสหน่อยว่าคือลองแกะออกมาแล้วเนี่ย ท่านเจออะไรแล้วยัง ยังไง บ้างค่ะ อ่า ท่านรีวิวให้ดู อ่าไป ชมครับ
ดูแล้วมันหูนะข้างในน่าจะเยอะนะฮะ แต่เนี่ยรวมความนะฮะเนี่ยแกะมันสดๆเลยเนี่ย ซึ่งมันแย่มาก แล้วเนี่ยเราก็นึกว่าหนังสือนะฮะคือทั่วไปเรานึกว่าหนังสือสวดมนต์แต่เปล่าฮะเนี่ย เป็นการที่เอาภาพมาแปะเอาไว้เฉยๆนะฮะ
ข้างใน เนี่ยได้มาเนี่ยหนึ่งขวด นะฮะสำลีหนึ่งอันนะสำลีนี่ก็ประมาณห้าบาท อันนี้ซองหนึ่งก็กี่บาทเอา ซองหนึ่งนี่ไม่ คือมันไม่ถึงสิบบาทนะเนี่ย นะฮะ มันได้ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย
แล้วก็ถามว่าเนี่ยฮะน้ำขิงโอ้โหกล่องเรานึกว่าโอ้โหน่าจะเป็นสิบซองยี่สิบซอง แต่แกะออกมาแล้วเนี่ยหนึ่งซอง
เราก็ไม่เคยแกะไงเราไม่เคยได้สังขทาน
เราถวายแต่พระท่านพระท่านจะเป็นคนแก่เอง
งงเลยเป็นแค่โปสเตอร์ภาพอย่างเดียวแล้วที่สำคัญขิงทั้งกล่องมีอยู่หนึ่งซองอะ
โอ้โหตายแล้วนี่เป็นคลิปวิดีโอที่พระครูบุญญาพิราม
พระอาจารย์แดงเจ้าวาดวัดถ้ำเขาเต่า

โพสต์คลิปผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
บอกว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.
สนใจตรวจสอบร้านค้าที่จำหน่ายสังขทานกันหน่อย

ซื้อมาจากร้านค้าชื่อดังแห่งหนึ่งที่อำเภอปรานบุรีเนี่ย
บรรจุแพ็คเกจภายนอกดีมาก
แต่พอแกะออกมาแล้วเนี่ยของข้างในต้นทุนรวมแล้ว
เมื่อกี้ที่ท่านบวกมาไม่น่าจะเกิน ยี่สิบห้า บาท
แล้วมาจำหน่ายได้ยังไงกล่องละร้อยบาทถือว่า
ค้ากำไรเกินควรนะคะและเป็นการหลอกลวงประชาชนด้วยค่ะ
ซึ่งถามว่าเนี่ยไอ้สคบเนี่ยทำไมไม่ไปตรวจสอบ

โอ้โหห้างใหญ่ด้วยนะฮะ ถ้า

ตรงตลาดปานนะฮะเนี่ยก็อย่างนี้
การที่เอามาขายมันก็เหมือนกับเป็นการหลอกลวงเขา
แล้วก็เอาเนี่ยความศรัทธาของเขาเนี่ยนะ

นั่นน่ะสินั่นมันเป็นเรื่องของการแบบเอาเปรียบนะ
ค้าขายขึ้นอยู่กับความศรัทธาของคนซื้อเนี่ย
คือเขาก็หวังว่าข้างในจะมียามีอนุอันนี้ดีนะคะได้มาแบบนี้

พระครูบุญญาพิรามยังแนะนำให้ญาติโยมที่จะซื้อสังฆทาน
ขอให้ซื้อตามเห็นสมควร
แล้วให้ใส่ถุงผ้าหรือตระก้าหิ้วมาถวาย

ใส่มาเรียบร้อยแล้วแล้วมองไม่เห็นว่าข้างในมีอะไรเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงของพระครูบุญญาภิรามอีกหน่อยค่ะ เวลาคุณยอมจะซื้อของซื้ออะไรเนี่ยคุณยอมเข้าเซเว่นเข้าร้านขายโชห่วยนะคุณยอมก็
ไปซื้ออะไรก็ได้นะฮะที่คุณยอมอยากจะทำนะฮะทำบุญไม่จำเป็นต้องตามใจพระเอาตาม
ใจเรานั่นแหละนะคุณยอมอยากจะทำอะไรก็ยอมก็ซื้อซื้อใส่ถุงหิ้วมาเลย สบายกว่าเยอะนะสังฆทานนี่ก็คืออาหารสดนะหรืออาหารอะไรที่ได้ก็ได้ที่เราอยากจะทำ
แต่ไม่ต้องใส่พญานาคมานะคุณโยมเพราะมันเมานะพระกินแล้วเมาเนี่ยบางที่เนี่ยบางคนเนี่ยนะเอาสัพญานาคใส่มาด้วยอย่างเงี้ยนะอันนี้อาตมาขอแนะ
นี่ไงไปเลือกซื้อเองดีกว่ามาเป็นถุงก็ได้
ไม่จำเป็นต้องมีแพ็คเกจสวยหรูอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ

พระครูบุญญาพิรามบอกว่าการทำบุญเนี่ยต้องฉลาดรู้เท่าทันด้วยนะ
อย่าไปตกเป็นเหยื่อของในทุนที่เอาเปรียบผู้บริโภคเลยค่ะ